มาเช็คสภาพอากาศกันหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เนี่ยนะครับภาคกลางกรุงเทพมหานคร
มีความรู้สึกว่าอาจจะเย็นกว่าเมื่อวาน
เพราะว่ากลุ่มก้อนเมฆจะมีการก่อตัวมากขึ้น
ลมจะเป็นลมเย็นมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เป็นลมอุ่นร้อนสักส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าจุดที่ยังคงต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองอยู่
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ก็เป็นผลพวงมาจากอากาศเย็นที่มีการคาดการณ์ว่าจะแผ่มา
จนถึงพฤหัสนี้ดังนั้นถ้าเกิดเวลาอากาศเย็น
เขาแผ่มาจนถึงกรุงเทพก็คือนับตั้งแต่วันแรกของกรมอุตุประกาศ
นับไปสามวันก็คือจันทร์อังคารพุธวันนี้ก็จะถึงกรุงเทพ

แต่ว่าพื้นที่อื่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
เช้าวันนี้อย่างที่เห็นนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
ก็แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆแล้วก็กลุ่มเมฆฝน
ก็จะสังเกตว่ากลุ่มฝนหลักที่มีการก่อตัวขึ้นส่วนใหญ่ในเช้าวันนี้
จะอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
เป็นทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝนด้วย
ทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าจากการตรวจสอบจากเรด้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนนะครับ
สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับคือกลุ่มฝนที่ตกนะตอนนี้
ซึ่งเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนองบางจุดมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
แถวบริเวณจังหวัดสกลนครขอนแก่นกาลสินนะครับนครพนม
แถวนี้ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้านี้
ก็เพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ
นี่คืออากาศเย็นนะครับที่มีการแผลลงมา
เช้าวันนี้ก็แผลลงมาถึงบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
แล้วก็แพลลงมาจนถึงบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเล็กน้อยนะครับ
กรุงเทพก็ได้รับลมเย็นบ้างแต่ก็ไม่หนาวเย็นเหมือนช่วงฤดูหนาวนะครับ
มาดูเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของสภาพอากาศในวันนี้นะครับ
ภาคเหนือครับเป็นจุดเดียวที่วันนี้เนี่ยนะครับยังคงได้รับผลกระทบจากบริเวณความกดอากาศต่ำ
ก็คือบริเวณที่มีอากาศร้อนค่อนข้างสะสมกันหลายวันแล้วนะครับ
ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้ในช่วงเช้าอากาศยังคงเย็นสบาย
ซึ่งแตกต่างกันกับช่วงเช้าประมาณยี่สิบองศาเลยทีเดียว
ส่วนพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็เป็นพื้นที่ที่ยังคงต้องระวังอยู่นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้กระแสลมเนี่ยนะครับเอาความชื้นจากบริเวณทะเลพุ่งขึ้นไปอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งตรงนี้เองจึงกลายเป็นจุดที่ทำให้มีการสะสมปริมาณฝุ่นละอองไว้
ภาคเหนือยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือเรื่องของฝุ่นต่อไป
เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์สถานการณ์ฝนกันนะครับจากการตรวจสอบอย่างที่บอกนะครับ
สีเขียวคือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมตลอดทั้งวันในวันนี้
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณอีสานตอนบน
แล้วก็มีภาคกลางบ้างเล็กน้อย
แต่ภาพรวมแล้วก็จะน้อยกว่าเมื่อวาน

ส่วนนี้เป็นเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆนะครับ

ก็จะสังเกตว่าในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการก่อตัวของ
กลุ่มเมฆเพิ่มมากขึ้นในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่จะช่วยลดอุณหภูมิในช่วงกลางวันได้
เหนือยังคงสิบเจ็ดองศานะครับที่เชียงใหม่ต่ำกว่ายี่สิบองศา

แต่ทีนี้มาดูในช่วงเที่ยงครับก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้นครับ
อยู่ที่ประมาณสามสิบสี่องศาเซลเซียตนะครับ
อีสานตอนบนเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะครับ
ส่วนในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างลดลงจากเมื่อวาน
ไปดูของเมื่อวานนี้กันนะครับเพื่อเห็นภาพชัดเจน
ก็จะพบว่านี่นะครับภาคกลางลดลงมานะครับส่วนอีสานตอนบนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิยังไงใครอยู่ตามจุดต่าง
คงต้องเตรียมดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยนะครับ
ก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคใต้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์หมอกควันนะครับ

สังเกตว่ามีสีม่วงด้วยนะครับ
เป็นระดับวิกฤตก็คือส่งผลต่อสุขภาพนะครับ
ใครที่จะใช้ชีวิตกลางแจ้งก็คงต้องเตรียมอุปกรณ์กันเรื่องของฝุ่นละอองให้หนาแน่นหน่อยนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเป็นระดับนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบเยอะเป็นพิเศษ
ภาคใต้คลื่นยังคงแรงนะครับวันสองวันนี้
หลังจากนั้นช่วงสุดสัปดาห์ก็คาดการณ์ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับของการคาดการณ์สภาพอากาศนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ